มาดูเรื่องราวของนักศึกษารายหนึ่งนะคะนักศึกษาสาวคนหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
มาขอความเป็นธรรมหลังจากที่เธอบอกว่าถูกรุ่นพี่บุกเข้ามาถึงห้องนอนของเธอ
แล้วก็ใช้กำลัง ล่วงละเมิดทางเพศ แล้วก็ขู่ด้วยว่าเขาเป็นลูกข้าราชการค่ะโอ้ ครับ
ในเพจที่ชื่อว่ารับน้องสร้างสรรค์ระดับมหาการนะคะโพสต์เรื่องนี้ค่ะ
เป็นเรื่องของนักศึกษาหญิงในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งจังหวัดกำแพงเพชร
ตกเป็นผู้เสียหายในคดีล่วงละเมิดทางเพศแล้วเธอกลัวคดีไม่คืบ
เพราะว่าฝ่ายชายอ้างว่าที่บ้านรับราชการผู้เสียหายก็เลยเครียดมากนะคะ
ในเพจเนี่ยยังมีการเผยภาพแชทไลน์ระหว่างพ่อของผู้ชายคนนี้
คุยกับญาติของฝ่ายผู้เสียหาย ในข้อความเนี่ยพบว่าพ่อของฝ่ายชายบอกว่า
บอกลูกชายแล้วว่าอย่าไปข่มขู่ผู้เสียหายและต้องการเข้าไปพบเพื่อขอโทษ
และให้เหตุผลว่าจะสั่งสอนไม่ให้ลูกชายทำอีกเพราะว่าเรียนกันใกล้จบแล้วค่ะ
ในกรณีนี้เนี่ยนะคะ ตรวจสอบไปพบว่า
ฝ่ายชายเป็นรุ่นพี่ของผู้เสียหายแล้วก็มีหลักฐานนะคะ
เป็นภาพวงจรปิดตอนที่เขาเดินมาที่ห้องผู้เสียหายแล้วด้อมมองหน้าห้อง
นะคะเคาะให้เปิดประตูตอนประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็เข้าไปในห้อง ประมาณนี้
เข้าไปเนี่ยประมาณสักสิบนาทีก็ออกมาแล้วก็ในในกล้องเนี่ย
ก็จะเห็นว่าเขากลับหันหลังไปพูดอะไรบางอย่างนะคะเนี่ยค่ะ
แล้วก็เดินออกไป ล่าสุดนะคะผู้เสียหายแล้วก็ญาติ
เดินทางไปเข้าพบพนักงานสอบสวนสภ.เมืองกำแพงเพชร
เพื่อติดตามคดีแล้วบอกว่าวันนั้นเนี่ย
รุ่นพี่อ้างว่าจะนัดคุยเรื่องงานด้านนอกหอ
แต่กลับมาเคาะประตูเรียกจังหวะเปิดประตูเนี่ย

แล้วบีบคอทำร้ายร่างกายแล้วก็ลวนลามเธอ
เธอก็เลยต่อสู้สุดชีวิตค่ะ เรายังไงก็ต้องออกไปคุยกับเขาอยู่แล้วค่ะ ออก ไปคุยข้างล่างกับเขาอยู่แล้วแต่เราก็ไม่คิดว่าเขาจะเข้ามา เขาเลยเข้ามา พอเขาเข้ามา ใช่ อ๋อ อ่า อืม อืม คือจะออกไปคุยกับเขาอยู่ แต่เขาเขาเปิดปุ๊บเขาเข้ามาเลย อ๋อ สรุปวันนั้นก็ยังไม่ถึงขั้นข่มขืน เข้ามาเลย เขาก็ พยายามทำ ใช่แบบ จะพยายามเฉยๆโอเคแต่ทำร้ายร่างกาย
ตอนนี้ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างรอผลตรวจร่างกายจากโรงพยาบาลนะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยมีรายงานบอกว่ายังศึกษาอยู่ชั้นปีสี่ของมหาวิทยาลัยเดียวกันนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เร่งสรุปสำนวนเพื่อเรียกตัวมาแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปค่ะ
ในเพจรับน้องนะคะได้เรียกร้องถึงอธิการบดีของมหาวิทยาลัยนี้
ให้เข้าตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ให้ช่วยดูแลผู้เสียหายด้วย
เพราะว่าสภาพจิตใจย่ำแย่ต้องไปพบจิตแพทย์แล้วก็ต้องย้ายหอด้วย
เนื่องจากว่าผู้ก่อเหตุยังพยายามมาวนเวียนอยู่ที่หน้าหอที่เธอพักอาศัยอยู่ค่ะ